กรณีที่มีคลิปเผยแพร่ออกมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แยกมีนบุรีเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ก็มีเหมือนคนขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มีคนนั่งซ้อนท้ายมาแต่งตัวเหมือนใส่ชุดนักศึกษาเหมือนเด็กอาชีวะ

เกงดำนะฮะเกงกรมท่าเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าขี่รถจักรยานยนต์อยู่ดี
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสองคันมาประกบข้าง

จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ย

แล้วก็จากนั้นในคลิปที่บันทึกไว้
เป็นคลิปภาพถ่ายจากกล้องหน้ารถ
ก็พบว่าเพื่อนของผู้เสียชีวิต
พยายามที่จะโอ้โหเรียกพยายามที่จะผลักตัวให้ฟื้นให้ตื่น
ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งหาพยานหลักฐาน
แล้วก็ตามจับกลุ่มให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับเชิญครับ
คือพี่ยืนขายของอยู่แล้วเราก็จะยินเสียงแป๊ด

แล้วหลังจากนั้นจากแป๊กหายไปเสร็จ
ก็จะเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ถลายมาคลืดยาวมาเลย

พอหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็คือก็คนก็มองกันว่าเออเด็กโดนรถเฉี่ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งเด็กคนเจ็บก็อีกคนก็ ใส่กางเกงยีนเสื้อเทา
อีกคนก็กางเกงดำเสื้อขาว
ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นเด็กนักเรียนแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรว่ายังไง
พอดีเพื่อนเขาพอตั้งสติได้เพื่อนเขาก็เรียกชื่อเพื่อนเขา
แล้วเราถึงจะรู้ว่าเด็กเขาโดนยิง ไม่ใช่ว่าโดนรถเกี่ยวมา
นางพันนีสิทธิชัยแม่ค้าขายผลไม้ย่านมีนบุรี
บอกเล่าวินาทีที่เห็นเหตุการณ์สลด
ขณะที่รถจักรยานยนต์ของนายธีรพัฒน์ชัยหงษ์อายุ สิบห้า ปี

และพบว่ากลุ่มคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนปากกา
ก่อเหตุยิงนายธีรพัฒน์จนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ที่บริเวณแยกมีนบุรีเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา
และบริเวณนี้นะคะก็คือบริเวณแยกมีนบุรีค่ะ
ซึ่งหากสังเกตนะคะป้อมตำรวจค่ะก็อยู่ไม่ห่างจากจุดนี้มากนัก
แต่คนร้ายนะคะก็ยังลงมือก่อเหตุโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เมื่อวานที่ผ่านมา
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล สาม
เพื่อเร่งรัดคดีและต้องการจับตัวคนร้ายให้เร็วที่สุด
ซึ่งภายหลังการประชุมพลตำรวจโทสานิตกล่าวว่า
เบื้องต้นทราบกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
และอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ทราบให้แน่ชัด
โดยคาดว่าคนร้ายมีมากกว่าสามคน
และใช้รถจักรยานยนต์ก่อเหตุทั้งหมดสามคัน
ซึ่งขณะนี้ฝ่ายสืบสวนได้พยายามตีวงการสืบสวนสอบสวนให้แคบลง
ทั้งกลุ่มเป้าหมาย ตัวบุคคล และยานพาหนะ
รวมถึงการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ
เพื่อออกหมายจับให้เร็วที่สุด
เราก็ต้องหาวัตถุพยานอย่างอื่นหลักฐานอย่างอื่น
ทั้งพยานบุคคล แล้วก็วัตถุพยานต่างนานา
และเชื่อว่าเมื่อเราได้ไปสั่งการให้ไปตรวจสอบ
ดำเนินการทุกทุกมิติแล้วเนี่ย

มาพินาดูว่าจะออกหมายจับอะไรได้หรือยัง
อย่างไรก็ตามสาเหตุการก่อเหตุในครั้งนี้
เบื้องต้นการสอบสวนยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งเรื่องชู้สาว เรื่องส่วนตัว
และค่านิยมการเก็บแต้มของกลุ่มวัยรุ่น
ส่วนปมขัดแย้งระหว่างสถาบันน่าจะเป็นไปได้น้อย
เนื่องจากผู้ตายไม่ได้เรียนหนังสือนาน
และลาออกมาทำงานได้นานแล้ว